คุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลไม้ใช่ไหมสิ่งที่มาคู่กันเลยก็คืออะไรคะนี่
แมลงวันแมลงวันเยอะมากนะคะมากันเป็นกองทัพเลยค่ะ
บุกที่หมู่บ้านโคกสว่างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีคุณดูสิ
ก๋วยเตี๋ยวที่จะเอาเข้าปากกับแมลงวันอันไหนจะเข้าปากเราก่อนกัน
แมลงสิฮะเนี่ย เงินมันเยอะมากอะคุณชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ปักหมุดนิดนึงค่ะจุดเกิดเหตุก็คือในพื้นที่บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ด
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนนะคะปลาจีนบุรีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนรำคาญมากเนื่องจากว่ามีกองทัพแมลงวันนับแสนตัว
แมลงวันหัวเขียวก็มีคุณบุกเข้ามาในพื้นที่แบบนี้
นานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะเพราะว่าบริเวณนี้มันอยู่ใกล้กับฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วยไง
โดยเฉพาะร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งต่าง
เราไปสำรวจตรวจสอบร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะโอ้โหลูกค้าที่มานั่งทานเนี่ย
ต้องทนนั่งทานกับแมลงวันเป็นเพื่อนแบบนั้น เดี๋ยวนะแล้วข้างข้างนี่คือ
เป็นแมลงวันตายอยู่อย่างนั้น ใช่เป็นกาวดักแมลงวันแผ่นกาวดัก
นั่นไงเออ โอ้โหดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ของชาวบ้านจริงนะเนี่ย
ทีนี้นั่งกินไปก็ต้องปัดแมลงวันกันไปค่ะ
เพราะกลัวว่าแมลงวันมันจะเข้าปากก่อนก๋วยเตี๋ยวไง
ส่วนตามโต๊ะต่างก็จะมีอย่างที่เห็นแล้วค่ะ
กระดาษกาววางดักแมลงวันไว้
เราไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณรสสุคลพระแก้วอายุสี่สิบปี
คุณแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าปกติจะมีแมลงวันในช่วงนี้ของทุกปี
เพราะว่าเป็นช่วงฤดูที่มีผลไม้ออกมามาก
เดือนที่ผ่านมาพบว่าแมลงวันมันมากกว่าปกติ

คาดว่าน่าจะมาจากฟาร์มเลี้ยงไก่ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
จนทำให้แมลงวันออกมารบกวนชาวบ้านในระแวกนี้รวมทั้งร้านของเธอด้วย
ในแต่ละวันต้องซื้อกระดาษกาวมาดักแมลงวันแบบนี้คุณ
โอ้โห วันละสองถึงสามร้อยแผ่นขออภัยสองถึงสามร้อยบาท
กำไรหดหายไปเลยค่ะแทบจะไม่เหลือเพราะไปต้องไปซื้อเนี่ย ทำไงดีอะ
มันคือกำไรอะเนอะ เออ อะ นั่นสิ ช่วยหน่อยเนาะแก้ยังไงเนาะ